สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะแองจี้สวัสดีท่านผู้ชม
ด้วยเพราะหล่อนแต่งตัวประหลาดวันนี้นี่ ข้างบน
เข้าไงสองวันนี้เราต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุ
เราจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ฝน แน่นอน

แต่ที่เรามาชื่นชมมาตามเรื่องพี่ตูนต่อนะคะ
ตูนเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปเหนือสุด แดนสยามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็บอกว่าจะขอทำอัลบั้มใหม่ให้เสร็จก่อนที่จะแต่งกับก้อย
มีคนไปแห่พี่ตูนว่าให้ขอก้อยแต่งงานในงานได้ใจร้ายไปไหมคือ

ก่อนหน้านั้นในเพจไงอะไรอย่างนี้นะ

ออกวิ่งจากใต้สุดแดนสยามไปจนเหนือสุดแดนสยาม
รับบริจาคเงินให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
วันเมื่อวานนี้นะคะรวมทั้งสิ้นตอนนี้นะคะ

เพราะว่ายังไม่หยุดนะฮะยอดบริจาค
หนุ่มตูนนั้นเปิดใจว่าช่วงที่วิ่งช่วงหัวหิน
จังหวัดประจวบที่หยุดกระทันหันตอนนั้นกิโลเมตรที่เจ็ดร้อยกว่า
ก็หยุดกระทันหันหยุดกลางคันเลยเพราะว่าเจ็บขามาก
ตอนนั้นคิดไม่ออกเลยว่าจะทำต่อไปจนครบไอ้สองพันกว่ากิโลเมตรได้ยังไง
แล้วก็เกิดมีความท้อแต่ว่าทั้งทีมแพทย์ทีมงานทีมกายภาพ

หรืออาจจะเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น

ตนจึงสู้และสามารถทำจนสำเร็จได้

เป็นภาพที่พี่ตูนบอกว่าก่อนเข้าเส้นชัยเนี่ยภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพที่เกินจริงมาก
ไม่กล้าคิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าตนไม่ใช่นักกีฬาอาชีพ
แต่วันหนึ่งมีความฝันว่าจะทำให้การวิ่งครั้งนี้ให้สำเร็จ
นั่นคือวิ่งจากใต้สุดศูนย์เหนือสุดของเมืองไทยจากการพยายามฝึกซ้อมวางแผน
ตั้งต้นตั้งแต่ตัวเราก่อนว่าวิ่งแบบไหนสบายไม่เจ็บไม่ช้ำทำซ้ำกัน
วิ่งครั้งละสิบกิโลเมตรห้าเซตต่อวันนะฮะ
เมื่อออกสู่สนามจริงก็มีอาการบาดเจ็บอยู่มีอุบัติเหตุแต่ว่าทุกอย่างนั้นเหมือนความฝัน
นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งข้าวส่งน้ำส่งขนมส่งรอยยิ้ม
รวมถึงข้อความดีทั้งสองข้างทางจากเบตงถึงแม่สาย
ถ้าไม่มีคนไทยทุกคนพวกตนคงเดินทางมาไม่ถึงแน่นอน
ซึ่งการวิ่งในเซตสุดท้ายนั้นตนอยากวิ่งยาวเพื่อเข้าเส้นชัย
อยากได้ แปด กิโลเมตรสุดท้าย เพื่อวิ่งเฉลิมฉลองให้กับตัวเอง
ตอนที่อยู่บนเวทีนั้นตอนที่เมื่อวานนี้
ตอนที่คุณตูนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น่าจะหนึ่งพันเกือบสองร้อยแล้ว
อีกอย่างหนึ่งอย่างไรก็ดีหลังจากนี้จะกลับไปทำงานเพลงต่อ

แล้วค่ะ เสร็จแล้วฮะเพลงเขาเริ่มเสร็จกันแล้ว
ทำมาสี่ปีแล้วถึงเรื่องแต่งงานกับก้อยนะครับ
ขอเวลาทำอัลบั้มใหม่ให้เสร็จก่อน
ซึ่งเป็นกำลังใจเลยแล้วก็ชื่นชมตูนอย่างมากนะฮะ
ขณะนี้ทีมวิ่งเนี่ยคณะวิ่งเนี่ยเขาก็เข้าไปไหว้ท่านวอนะฮะ
แล้วก็ที่ไล่เชิญตะวันเนี่ยศูนย์วิปัสนาสากลไล่เชิญตะวัน
ท่านก็ทำพิธีบายสีสู่ขวัญเรียกว่าการห้องขวัญ
ตามความเชื่อของชาวล้านนาให้กับตูนหลังจากทำใบสีสู่ขวัญแล้ว
ตูนได้รับมอบเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทจากท่านวอ
คุณขาใช่ค่ะนี่เป็นการเป็นเงินจากการประมูลงานของท่านวอ
และผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะร่วมกันบริจาคมาเดิมเนี่ยยี่สิบแล้วก็ไม่หยุด
บริจาคไม่หยุดจากคนที่มีศรัทธาในการทำครั้งนี้ของพี่ตูนนะฮะ
ได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท แววแววแววปรบมือดังๆ
พี่ตูนแต่งตัวเป็นมัสคอตให้กับทุกจังหวัดนะคะที่มี
ตอนนี้พี่ตูนก็อยู่ที่แม่สายนะคะยังอยู่
ที่แม่สายก็ มีการสืบชะตา

ที่ผมหงอกนะคือคุณพ่อกับคุณแม่

มีไขมันเหลือในร่างกายด้วยฉันว่า เนอะวิ่งซะจนแบบนี่คุณแอดคาราบาว
คุณแอดคาราบาลก็ไปอยู่ตรงนั้นด้วย นี่ ฮะ หน้าเหมือนกันทุก วันทุกวัน นี่คุณแม่นี่คุณแม่
ตอนนี้นะคะในโครงการเก้าคนละเก้านั้นก็ยังไม่หยุดการรับบริจาคนะคะ
อันนี้เป็นต้นเงิน เมื่อกี้คือต้นเงินนะฮะน่ะ
ใครใส่ชุดนั้นอยู่ข้างพี่ตูนบุ๋มปนัดดา
คุณบุ๋มปนัดดาไปด้วย ฮะ โอ้โหคนเยอะอ้าว อืม
มีการต้อนรับที่ไล่เชิญตะวันของท่านววัชระเมธี

คุณตูนจะกลับมา โรงแรม พรุ่งนี้ค่ะต้องกลับละ

เดี๋ยวรอสามสิบเอ็ดถ้าตูไม่ไหวต้องไหวครับ
ขึ้นไปร้องตั้งกี่เพลงวิ่งมาสองพันกิโลวันเมื่อวานนี้
เมื่อวานยังร้อยกับคุณปอสโมเดิร์นด็อกได้เลย
เพราะตอนแรกเขาบอกเขาไม่ไป อีตาเบลอีตาเบลไปไปแอบไว้
เอาพี่ป๊อตกับเอาทีมไปแอบไว้ อืม
อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับคลิปสาวเปลือยแต่เป็นครูอนุบาล
คือ ทุกวันนี้เป็นครูเมื่อก่อนเด็กคือยังไง
เด็กเนี่ยเรากำลังคิดกันอยู่ว่าครูเนี่ยเป็นต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างหรืออะไร
แคปชั่นอ้างว่าเนี่ยเป็นครูอนุบาล เนี่ยคนนี้คือครูอนุบาล
เพื่อทำลายอาชีพครูแล้วก็ความน่าเชื่อถือของครู
คุณคิดดูว่าเด็กทุกวันนี้มันเล่นโซเชียลกันหมดเลย
ถ้าสมมุติเด็กเห็นภาพครูเป็นอย่างนี้

จากกรณีที่มีการแพ้ภาพนะฮะของสาวรายหนึ่ง
ซึ่งระบุว่าเป็นครูโรงเรียนอนุบันในจังหวัดชายนาฏ
เป็นภาพสาวหน้าตาดีเปลือยทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่าง
ระบุข้อความหลุดพี่หนิงครูอนุบาล
แล้วแฮชแท็กอีกชัยนาฏสุดแล้ว

จนทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยเสียชื่อเสียงไปหมดทุกอย่างเลย
ล่าสุดผอโรงเรียนอนุบาลชัยนาธเปิดเผยว่า
ไม่มีบุคลากรในสังกัดที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างที่มีชื่อหนิงอันดับหนึ่งเลยใน

แม้แต่คนเดียวก็ไม่มีใครชื่อหนิงนะฮะ
แล้วก็ไม่มีบุคคลตามภาพทำงานอยู่ที่โรงเรียน
ไม่มีใครในโรงเรียนที่รู้จักผู้หญิงคนดังกล่าว
ยืนยันโดยเด็ดขาดว่าไม่ใช่ครูของโรงเรียนอย่างแน่นอน
นายสมศักดิ์นะฮะจิตเอื้อตระกูลเนี่ยเป็นผอโรงเรียนอนุบาลชัยนาธเนี่ย
เขาบอกหลังจากมีข่าวออกไปเนี่ยโรงเรียนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
เพื่อเอาความผิดกับผู้ที่ไม่ประสงค์หวังดีคนนี้
อยากให้ผู้ปกครองทำความเข้าใจสักนิดหนึ่ง
คือตอนนี้ผู้ปกครองก็จิตใจไม่ดีแล้ว

ถึงการใช้สื่อออนไลน์ต่าง

ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์
มีบทลงโทษค่อนข้างแรงนะฮะจึงอยากจะฝากด้วย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้
น่าจะใช้ภาพแล้วก็ข้อความเนี่ยปั้นเรื่องขึ้นมา
เพื่ออะไรพี่รู้ไหมอยากให้มีคนติดตามเยอะ

ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้เลยอยากให้มีคนติดตามเยอะ
แล้วก็พบว่าแต่ละโพสต์เนี่ย โพสต์เรียกแขกทั้งนั้นเลย
คือเป็นคุณอนุบาลบ้างเป็น ล่อแหลมทุกอัน อะไรบ้างที่แบบว่า
ทำให้คนเนี่ยไปตามเขาเยอะทำให้ของเขาสื่อสื่อออนไลน์เขาเนี่ย
มีอิทธิพลขึ้นมาเขาบอกไม่ใช่รูปแรก
ที่เขาพยายามจะสร้างคดีสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมา
มีหลายเรื่องแล้วก็ใส่ชื่อผู้อื่นพิกัดผู้อื่น

ถ้ารู้โป๊แล้วบอกเป็นครูเนี่ยยังไงก็ต้องมาแน่นอน

ก็นี่พี่ทำเพจปลอมไงตอนปีแรกปีแรกที่เราทำนี้แบบเพจไทยรัฐปลอม
แล้วไปจับได้เป็นผู้หญิงคนนึงไม่มีเหตุผลอะไรคืออยากทำ
อยากทำอยากมีตัวตน
เอาหัวไทยรัฐไปใส่เลย ใช่อย่างนั้นแปลกจริงๆคืออะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของซึมเศร้า
แต่ว่าคุณรู้ไหมคะว่าตำรวจนี่แหละเป็นโรคซึมเศร้า
เยอะมากเลยทีเดียวที่โรงพยาบาลตำรวจมีด้วยกันทั้งหมดสี่สิบเก้าคนนะคะ
ที่ผ่านมารักษาตัวอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีกันเลยทีเดียว
แต่ว่าก็จะกลับมาเป็นปกติแต่ว่าขึ้นอยู่กับอาการป่วยแล้วก็การรักษาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะมีตำรวจเข้ารับการรักษาโรคซึมเศร้า
ที่กลุ่มงานจิตเวชแล้วก็ยาเสพติดโรงพยาบาลตำรวจสี่สิบเก้าคน
เป็นชายสามสิบหญิงสิบเก้ามีแนวการรักษาเริ่มจากการทานยาอย่างต่อเนื่อง สามถึงหก เดือน
แล้วก็พบแพทย์ตามที่นัดหมายทุกครั้งเพื่อจะวินิจฉัยอาการต่ออย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งให้คำปรึกษาหรือทำจิตบำบัดร่วมด้วย
เพื่อที่จะช่วยให้การปรับตัวของผู้ร่วมอยู่กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ไม่ให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนที่ผ่านมานี้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยจะสามารถกลับมาเป็นปก
ติแต่ก็อยู่ที่อาการผู้ป่วยแต่ละคนที่เริ่มเข้ารับการรักษา
แล้วก็รับการรักษาอย่างต่อเนื่องหรือไม่
ทั้งนี้เราอยากจะประชาสัมพันธ์
สำหรับตำรวจหรือว่าญาติที่พบว่ามีอาการเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า
คุณก็ควรที่จะปรึกษาพูดคุยหรือขอคำแนะนำ
จากญาติแล้วก็ผู้บังคับบัญชา
หรือเพื่อนร่วมงานก่อนแล้วก็มาขอรับการปรึกษา
แล้วก็รักษาได้ที่ในกลุ่มงานจิตเวทแล้วก็ยาเสพติด
โรงพยาบาลตำรวจค่ะจะมีหมายเลขโทรศัพท์
แล้วก็ต่อหกหนึ่งสี่สี่หรือว่ามือถือนะคะ
แพทย์หญิงพันพิมลวิปุรากรเนี่ยเป็นรองปลัดกระ
อย่างนี้นะคะว่าอาการที่จะเป็นโรคซึมเศร้า
เราสามารถที่จะสังเกตได้เช่นนี้มันจะมีการรุนแรง
ดังนั้นเนี่ยหรือว่าไม่รุนแรงมากยังไง
เริ่มต้นจากครอบครัวเนี่ยจะต้องให้การสังเกต
อันแรกเลยเนี่ยอยู่เนี่ยพอเราเห็นปั๊บมีอาการซึมเศร้า

อันที่สองความสนใจในกิจกรรมต่าง
แทบทั้งหมดเนี่ยลดลงอย่างมาก
คือไม่ค่อยจะมีกิจกรรมทำแล้วนะฮะ
อันที่สามน้ำหนักบางทีลดฮวบ
บางทีก็เพิ่มขึ้นแล้วแต่
เบื่ออาหารหรือไม่ก็เจริญอาหาร
อันที่สี่คือนอนไม่หลับ
แต่ก็อาจจะนอนเยอะมากเกินไป
เป็นต้นอันที่ห้ามันมีความรู้สึกว่ากระวนกระวา
หรือบางทีก็เชื่องช้า

ทั้งสองข้างมันไม่มีกลางอย่างธรรมดาอย่างเรา

ที่หกคืออ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง
อันที่เจ็ดนะคะ รู้สึกตัวเองไร้ค่า
อันที่แปดสมาธิลดลงใจลอย

และอันที่เก้าคิดแต่เรื่องการตาย

หากพบอาการในข้ออันนี้ก่อนนะ๑หรือ๒
อย่างน้อยหนึ่งข้อนั่นก็คืออยู่ก็ซึมเศร้า
หรือว่ามีความสนใจในกิจกรรมเนี่ยแบบว่าน้อยลง

แล้วก็มีอาการถ้าข้อห้านะฮะนั่นก็คือ

อันนี้รีบส่งเลยทันที
เป็นอยู่นานสองสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย
ก็หมายถึงว่าเข้าไปอยู่ในภาวะซึมเศร้าเลยทันที

ฉันรู้จักคนหนึ่งนะที่เขาเป็นอย่างนี้นะ
คือคือแม่เนี่ยเขาจะคอยอยู่ดูแลตลอดเวลาเลยนะ

เขาอยู่ตลอดเวลาแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย

แล้วก็ไปที่จอดรถที่วนขึ้นไปใช่ไหมพอ
พอแค่แบบว่าหันมาเนี่ย

พอแม่เนี่ยหันมากำลังจะแบบว่าไขรถ

เผลอแวบนั้นลูกกระโดดตึกตาย

แล้วเขาบอกว่าดาราเกาหลีเนี่ย

คนเรามันต้องลงได้ ช่วงหน้าจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าพายุอะไรที่ทำให้ประเทศของเรานั้นฝนตกทั่วเลย
คนแต่ละคนส่งมาบอกว่าอากาศเรามีโอกาสกลับมาหนาว
วันนี้มีการแชร์กันอีกใช่ไหมครับว่าเป็นหนาวในรอบห้าสิบปี

เขาบอกว่าเนี่ยปีนี้อาจจะหนาวที่สุดในรอบห้าสิบปีแต่บางคนก็บอกว่าเป็นข่าวปลอม
บางคนก็บอกเป็นข่าวจริงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

น้องก๊อตจิน่ารักมาก
เดี๋ยวจะรู้ในช่วงท้ายว่าเราจะทำอะไรกับสามตัวนี้นะคะ
เราไปที่หนองคายกันสักนิดหนึ่งมีเรื่องแปลกๆ มีเรื่องแปลกๆคือเอาจริงๆแล้ว
วันนี้ต้องยอมรับเวียงจันทร์เนี่ยมีคนจากประเทศจีนมาอยู่เยอะ
แล้วก็ข้ามด่านมาปุ๊บเนี่ยก็จะถึงหนองคายแล้ว
ปรากฏว่าเขามาอยู่เลยหรือมาเที่ยว
อยู่ที่เวียงจันทร์พี่คนคนจีนล้วนเลยมีเป็นแบบเมืองจีนเมืองอะไรอย่างนี้เลย
ยิ่งกว่าชัยหน้าทาวน์ใหญ่กว่านั้นเป็นอำเภอ
เป็นนิคมอุตสาหกรรมจีนเลยอยู่ที่เวียงจันทร์เนี่ย
เพราะฉะนั้นก็จะมีคนจีนมาเที่ยวน้องคายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
วันนี้ตรวจเข้าเมืองหนองคายนะฮะเขาได้ช่วยเหลือสาวจีนหอบลูกสามคน
ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องน่าแปลกว่ามีคนหนีออกมามาเล่ร่อนพักในศาลเจ้า
แล้วก็ตำรวจไปพูดไปเจอปุ๊บลักษณะก็พูดจาวกไปวนมานะฮะ
ลั่นเดินเท้ามาจากประเทศจีนเพราะอะไรคุณไอ้ม้ารู้ไหม
ว่า มาจาก เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยสั่งให้มาทำจิตภาวนาให้ประเทศไทย
โอเคเขาว่าอย่างนั้น ตายแล้วดูเป็นชนเผ่านะดูแบบ
แล้วเด็กน้อยมีเด็กน้อยอยู่ด้วย คือหญิงหญิงชาวต่างชาตินะฮะ อุ้มลูก
พร้อมเด็กเล็กอีกสามคนเนี่ยอาศัยอยู่ในศาลเจ้านะในเขตเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบจึงสั่งการให้ตำรวจเนี่ยนะครับสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองหนองคายเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบอีกทีนึงพบหญิงชาวจีนกับเด็กสามคนในสภาพ
ซึ่งต้องยอมรับว่าเจอปุ๊บเขาก็อิดโรยอะอิดโรยจริงเสื้อผ้าก็มอมแมม
มีข้าวของใส่ถุงพลาสติกมาแบบพลุงพลังเลยนะฮะ
จึงพาตัวเข้าห้องสืบสวนที่ตรวจคนเข้าเมืองที่หนองคาย
แต่งตัวเหมือนแบบแม่บ้านจีนต่างจังหวัดอะ
พร้อมประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาดูแลซะหน่อย
จากสอบถามเบื้องต้นชื่อนางทูลินฟาน

เป็นชาวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน

ฟังภาษาไทยได้คือฟังได้
แต่พูดสื่อสารกับพวกเราไม่ได้
ส่วนเด็กเป็นลูกสาวทั้งสามคนเลย
คิดดูว่ามีอายุน้อยสุดคือขวบเดียว
ที่เดินมากับเขาขวบเดียวสามขวบ

เขาบอกเดินมาด้วยทางเท้า

เดินด้วยทางเท้ามาจากกวางตุ้งเพื่อมาที่ประเทศไทย

สั่งให้มาทำจิตภาวนาในประเทศไทย

เพราะภายในศาลเจ้ามีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม

แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ
เพราะสภาพเด็กน้อยทุกอย่างอิดโรยหมดเลย
นี่คือคนไทยที่เราจะต้องช่วยเขากันก่อน
หลังจากนั้นก็คงต้องประสานสถานทูต
ตอนนี้มาดูนะคะทำไมเราถึงได้เจออากาศแปรปรวนอย่างนี้นะคะ
กรมอุตุก็เตือนแล้วว่าพายุเทมบิน
จะทำให้มีฝนตกและก็หนาวลงหนาวขึ้น
เขาเรียกหนาวอะไรนะอุณหภูมิลดลง ลดลง
วันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า
ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยซึ่งทำซึ่งทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น
คืออุณหภูมิมันต่ำแล้วความกดต่ำอุณหภูมิสูงไปเจอกับ
ลมฝนกับทะเลเนี่ยมันจะทำให้เกิดพายุ
แล้วฝนตกหนักเนี่ยบางแห่งที่ประจวบชุมพรสุราชและเกาะสมุย

ทำให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนั้นอาจจะได้รับอันตรายจากสภาวะฝนตกหนัก
ทันใดนั้นฝั่งตะวันออกเนี่ยนะฮะคลื่นก็จะสูง สองถึงสี่ เมตร
ชาวเรือก็ให้ตามข่าวด้วยนะคะควรงดออกจากฝั่ง
ไม่พอนะฮะฝั่งตะวันตกจะเจอคลื่นลมจากประเทศเมียนมาร์
เคลื่อนมาปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คือพรุ่งนี้ถึงมะรืนนะฮะ
ทำให้บริเวณภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหนาวอยู่แล้วก็จะมีฝนแถมให้ด้วย
ตอนนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวังในการเดินทาง
เกษตรกรระมัดระวังความเสียหายจากผลผลิตในการเกษตรด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้ประชาชนติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในระยะนี้
และสามารถติดตามที่เว็บไซต์ได้ ถ้าหากว่าฟังข่าวประจำวันไม่ทันก็ไปเข้าเว็บไซต์ของกรมอุตุเลย
หรือว่าสายด่วนพยากร หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ เอ้ย หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง กดเลยกดเลยกดฟรี

คือภาคใต้ฝนยังน้ำยังไม่แห้งนะ
น้ำยังไม่ได้แห้งนะภาคใต้ยังท่วมอยู่นะ

แล้วก็นี่เขาบอกสามวันนี้เตรียมรับมือเลยฮะฝน
เราขนาดกรุงเทพมหานครเนี่ยเอฟเฟคน้อยสุดเนี่ย
เรายังเห็นทุกพื้นที่เนี่ยโปรยกันหมดเลย
เขาบอกว่าเมื่อกี้ที่หนองคายเมื่อกี้เขาส่งมาว่าฝนก็ยังตกอยู่

เพราะว่าตอนนี้ก็บอกว่าสามวันนี้อย่างที่พี่บอกว่า
เตรียมรับสงสัยแบบว่าเข้ามาคลุมหมดเลยนะ
ตั๊กผ่านไปแล้วพี่บินมาต่อเลย

เข้ามาในสตูดิโอข่าวใส่ไข่ของเรากันเลยทีเดียว
นะฮะน่ารักมุ้งมิ้งนะอ้าวดู นะครับ วันนี้ก็จริงๆแล้ว
อย่างที่บอกว่าบุกมาที่สตูดิโอข่าวใส่ไข่เป็นไงพี่ วันนี้นะฮะ
เป็นตัวแทนของปตทชัดเจนนะมาเผยเทคนิคเคล็ดลับสำหรับการขับขี่
ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ครับแน่นอนก็ก็จิเนี่ย
เขาก็จะบอกเลยว่าดื่มง่วงโทรสามอย่างนี้นะดื่มง่วงโทร
เราไม่ขับ ถ้าจะ safe ชัวร์อุ่นใจต้องนี่นะคะหลักสามดียี่สิบไม่
โอ้โหจำกันไหวไหมเพื่อคนไทยจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
และมีความสุขที่ยั่งยืน สาม ดีคือเรื่องดีๆคุณจะต้องสร้างให้เป็นนิสัย
เพื่อความปลอดภัยนะคะนั่นก็คือหนึ่งวินัยดีเป็นหลักสำคัญบนท้องถนน
สำหรับป้องกันอุบัติเหตุ สอง ยานยนต์ดีต้องใช้อุปกรณ์เครื่องยนต์ให้พร้อม
ต้องได้รับการดูแลอย่างดีสม่ำเสมอให้อยู่ในสภาพที่ดี
และเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ สาม สุขภาพดีผู้ขับขี่ต้องมีสุขภาพ
กายและใจดีพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ทำอารมณ์ดีระหว่างขับรถนะคะ
อย่าขับไปด่าไปนะ กับ ยาวละ โอเคอะสามดีแล้วใช่ไหมก็มี ยี่สิบไม่
ตอนนี้เป็นสถิติที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดทางถนนที่คุณจะต้องไม่ทำ
เช่นเช่นเมาไม่ขับขับไม่โทรขับไม่ไลน์เร็วไม่เกินเออ
ใจไม่เล้งก็คือหมายถึงว่าใจไม่นักเลง นะ นั่นแหละ
แล้วก็มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางมีทั้งหมดยี่สิบข้อ เข้าไปหาอ่านได้
และวันนี้ก็จิทั้งวันนี้เรามีแค่สามจริงเรามีห้านะฮะ
มาโชว์ความน่ารักฟุ้งฟิ้งมาแจกแฟนข่าวใส่ไข่ที่ร่วมกิจกรรมแสดงความคิดเห็นมาทาง
อย่างไรพร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรมาด้วยนะฮะผู้ที่แสดงความคิดเห็นได้โดนใจทีมงาน
มากที่สุด ห้าท่าน รับไปเลยก๊อตจิสุน่ารักคนละหนึ่งตัว เอาไปเลย
ส่งข้อความคิดเห็นได้ตั้งแต่ตอนนี้จนจบรายการเราจะจบกันหนึ่งทุ่มตรง
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการข่าวใส่ไข่พรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ด
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบฮะ อ๋อหน้าทำไมคุณตั้งแต่คุณไปดึง
ถลกหน้ามัน ตุ๊กตา นี่หน้า นี่หน้านางเริ่ม อะไรอะไร จะบ้าเหรอ พูดเพ้อเจ้อ
ฉันแค่แบบเริ่มอะไร เริ่มลด แววตาเปลี่ยนไปนะ
กลับจากเกาหลีดูอ่อนโยน ตั้งแต่ไว้ผมเป๋ ซอฟต์ลง
ฉันแค่ไปแบบว่ารับอากาศหนาวเท่านั้นเองลบเจ็ดองศา ลบเจ็ดองศา
ซีรั่ม ทาซีรั่ม รีบจัดการส่งกันมาเลยค่ะคุณผู้ชม
เรารอเลยเรารอเลยนะ แฮชแท็กเบอร์ของคุณใช่ไหมเออแค่นี้แหละ
ได้ไปเลยนะน่ารักนี่คอริตี้ดีเรียกว่าคุณภาพดี
เพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเพราะว่าหลายคนเริ่มเดินทางกัน
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้หลายคนจะเริ่มเดินทางออกนอกกรุงเทพ

ใช่ไหมแล้วเจอพายุกันอีกต้องขับรถกันดี
อะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับใส่ไข่บันเทิงฮะ

คุณแม่หมีนะฮะคุณแม่หมีเนี่ยก็เป็นแม่ของ ของแอป
ของแอป นะก็ แม่เลี้ยง

ก็ มีการทบทวนปาร์ตี้กัน

แฟนคลับก็บอกว่าใช่ใช่ที่ได้เห็นภาพนะฮะ
ซึ่งเป็นภาพที่แม่หมีเนี่ยของแอปทักษะออนเนี่ยนะคะ
ได้นำภาพปาร์ตี้วันคริสต์มาสนี่นะมา
แต่ว่าเป็นภาพเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งมีคุณสงการอยู่ด้วยก็เป็นสองครอบครัวถูกต้องไหมฮะ

ปีใหม่เล็กมากอะอืมก็ยังเล็กอยู่
นอกจากจะมีคุณตาคุณยายของน้องปีใหม่แล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ยังย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนี่มีภาพของแอปแล้วก็สงการ
ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะร่วมปาร์ตี้คลื้นเครงกันด้วย
เป็นภาพเก่าหวานอย่างน่ารักมากนะ

ก็หลายคนบอกว่านี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่

เพราะว่าความทรงจำนั้นมันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าดี

คุณแม่หมีก็เลยนำมาทบทวนนะฮะ

แรงเชียร์แล้วก็กำลังใจก็ยังจะส่งให้คู่ทั้งสองคนนี้นะคะ

เออน้องมิวน้องมิวนิษฐา ที่ว่า
ที่แรกพี่บอกว่าชอบจะให้พี่บอกอยากคู่กับเต๋อแล้วพี่บอกน่ารักดี

ว่าหลายคนบอกอ้าวคู่นี้เป็นแฟนกันหรือเปล่า
อย่างนั้นเฮ้ยทำไมเฮ้ยเขาบอกแล้ววันนี้
น้องมิว น้องมิวก็ออกมาพูดว่าเป็นเพื่อน

แต่ยอมรับอย่างหนึ่งว่าแอบไม่ชอบใจ
ว่าต้องเป็นยังไงถึงจะเรียกว่าไฮโซ

อย่างที่เราพูดกันว่าต้องเป็นยังไงถึงจะเรียกว่าไฮโซ

คุณคิดมาบอกว่าโดนสัมภาษณ์
เราก็บอกโอ้โหเดี๋ยวนี้โดนสัมภาษณ์ด้วยเหรอ

เพราะฉะนั้นแน่นอนเมื่อมีข่าวนักข่าวก็ต้องไปสัมภาษณ์นั่นแหละ
เพราะเขาก็อยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ

แทบจะเป็นคนในวงการแล้วล่ะนะฮะแล้ว

บางทีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย

ซีเรียสอะไรแต่ส่วนตัวมิวไม่ชอบเพราะไม่เข้า
คำนิยามของคำว่าไฮโซเนี่ย
และคนที่เกิดมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการแบบว่า รวยอบรมเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ยังไม่ต้องรวยคือคนพวกนี้เขาก็จะมีสตังค์อยู่แล้วล่ะ
เขาก็จะมีแบบว่ามรดกตกทอดนู่นนี่น่ะต่างนานา
เขาจะต้องอยู่ในอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รู้จักกันแบบว่าวางตัวการเข้าสังคม
การใช้ของการอะไรต่ออะไรต่างนานาเนี่ยเข้าใจคำนี้ไหม
ไม่รู้จักหรอกเสื่อมซึมเป็นยังไงต่างเนี่ยก็คือแบบว่า
คืออยู่ในอยู่ในวงตระกูลแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ อีกหนึ่งระดับ ที่สูงขึ้นไป
มีแฟนเป็นดาราหน่อยก็เป็นไฮโซ
แล้วไปไหนล่ะอีนางคนนั้นไปไหน
อีกแล้ว สมศักดิ์ชลาชนเหรอ ไม่สมศักดิ์รู้สมศักดิ์ยังอยู่ ใช่สามีฉันยังอยู่ สามีคุณน่ะเหรอ สามีคุณในมานะสม
เขาบอกว่าฟังฟังก่อน
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะมีเมียเขาอยาก

เนี่ยฝนตกหน้าหนาวเนี่ยถ้าสมมุติสมศักดิ์กับมา ไม่ใช่คือถ้าสมมุติว่าเขาจะแต่งงาน
ลักษณะของผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยกันอย่างนี้ ชอบอย่างนี้
เอาแล้วเอาอีกแล้ว

เขาบอกว่าน้องมิวเขาบอกเขาโสดนะฮะลองคิดแล้วกันว่าตอนนี้งานเยอะงานทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นตอนนี้ก็
ตอนนี้หวานชื่นกลับมาแล้วอ่า
ลงรูปแบบว่าต่างนานาไปเที่ยวกันนะฮะ
แฟนนางหล่อเนอะแฟนนางหล่อนะ
โดยที่ ผู้ชายนะคะก็โอบเอวหุ่นดีเหลือเกิน
คุณเอ้ยเป็นวันหยุดพักผ่อนที่แฮปปี้ที่สุด
เพราะว่านอกจากสถานที่สวยงามแล้วโอ้โหผู้หญิงก็ถ่ายแบบนะ
ยังจะแบบว่ามีภาพที่ทำให้คนอิจฉาตาร้อน
แบบนี้เป็นเพื่อนกันไหมคะพี่ม้า ก็ได้นะ
เพื่อนก็ทำอย่างนี้เวลาฉันมีเพื่อนฉันก็ทำอย่างนี้

หุ่นยีปูนี่ยอมรับนะนางเป๊ะนะ
ก็นางวิ่งสวนลุมทุกวันเธอ สวยแสงสีสวย
แดดเข้ามายิ่งกว่าแสงอีก แดดแสงแดดเนี่ยสวยกว่าจัดแสงอีกเนอะ
ในช่วงนี้ช่วงกลางในทะเลพวกนี้ไม่รู้ทำไมสีมันสวยจริงๆอะ
หันไปทางไหนแบบไม่ต้องแต่ง ฟ้ามันติด
แล้วก็ยุโรปตอนเวลาฤดูหนาวอย่างนี้
ไปถ่ายเถอะแสงสวยหมดเลยตุลา
ตอนที่ไปอังกฤษตุลาถ่ายรูปมาสวยหมดตลอดเลย

แสงดูดีจังเลย เฮ้ย เขาไปกันสองคนไหมคุณแม่ทั้งเกาะเลย

เขาก็มีรับคนอื่นไปด้วย ผู้ชายรู้

อ๋อเขาเป็นเจ้าของเกาะเหรอ อ๋อเหรออ๋อ

เออเขาก็ให้คนอื่นไปพักด้วยไง

พาไปอยู่กันสองเกาะวิ่งกันไล่จับ

อยู่กันสองคนอีบ้า

เริ่มต้นมานะแม้

ไปอีกสักพัก แล้วแม่ ตีกัน ร้อนร้อนร้อน

ไม่อยากให้ใครมาเยิง ยังไม่ไล่กลับมาแบบแตก ตีกันก่อน ตีสิ

เราเชื่อว่าคุณค้าคุณขายกัน

อันนี้เราเอาประหลัดขิกนี่มาขนาดนี้เลย

เอาไม้มาทำประหลัดขิก ทำไมมันเป็นข้อ
หรือไม่ว่าคุณเคยรู้กันเปล่าว่าเขาบูชาประหลัดขิกกันเพื่ออะไร

ตายแล้ว

แม้กระทั่งนางงามบางคนบางคนก็ต้องเอาไปสอดไว้ที่ผม

แล้วก็ชีวิตบางคนเนี่ยเปลี่ยนมาจากประหลัดขิกว่ะพี่
เป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะ พระศิวะไงเป็น พระศิวะ
เขาบอกไม่ใช่ประหลัดขิกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ
ประหลัดขิกเนี่ยคือสากลที่สุด
ไม่ใช่เฉพาะอังกฤษยุโรปยุโรปทุกคนบูชาประหลัดขิก
แต่จะบอกว่าของจริงเนี่ยที่เป็นประหลักหิตเนี่ยอันตรายที่สุดคือ
ไม่เอาสิประหลัดขิก ของจริงอะ
ที่มันดุ๊กดิ๊กได้เนี่ยมันอันตรายที่สุด
เอาง่ายวันนี้คุณลองก่อนที่จะดูมูล

วันนี้ก่อนที่จะดูมวยคุณไปดูในบ้านของคุณสิ
ว่ามีประหลัดขิกหรือเปล่าแล้วคุณเอาไว้ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า
ถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราทุกคนแทบจะมีประหลัดขีกหมด
แต่วันนี้คุณเอามาแล้วจะเสริมดวงคุณยังไงวันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็จะมาดูดวงด้วยนะฮะ
แล้วก็จะบอกอีกว่าเอาประหลัดขิกวางไว้ตรงไหนของบ้านแล้วชีวิตจะดี
แต่ไอ้ที่มันดุกดิกได้เนี่ยอันตรายที่สุด
ปลุกเสกเขาปลุกเสกแล้วมันวิ่งเองด้วย
กรุณาไปค้นบ้านคุณว่ามีประหลัดขิกหรือเปล่า
ไปก่อนแล้วครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ